มากันที่อีกหนึ่งครอบครัวครอบครัวของคุณแม่คนสวยแม่เป้ยปานวาด
ถึงเรื่องของลูกชายหัวแก้วหัวแหวนน้องโปรดนะคะ
ที่ใช่เข้ารับการผ่าตัดต่อมอดีนอยแล้วก็ต่อมทอนซินนะคะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแม่เป้ยก็ออกตัวเลยว่ารู้สึกเครียดแล้วก็เป็นกังวลมากจำได้เนาะ
แต่ว่าตอนนี้น้องโปรดกลับมารักษาตัวที่บ้านได้แล้วนะคะ
คุณแม่เป้ยก็เลยขอแชร์คลิปวิดีโอน่ารักกับโมเมนต์สุดประทับใจ

นำอาหารแล้วก็ขนมค่ะที่พี่ป้าน้าอาส่งมาเยี่ยมกันอย่างล้นหลาม
เดินถือไปให้พี่พยาบาลที่คอยดูแลมาตลอดการรักษา

ซึ่งต้องบอกว่าจากคลิปนี้นะคะคุณแม่เป้ยบรรยายเอาไว้
จับใจความได้ประมาณว่าน้องโปรดขอแบ่งขนมที่มีคนเอามาเยี่ยม
ไปให้พี่พยาบาลแล้วก็ขอเดินเอาไปให้ด้วยตัวเองด้วยนะ
ทั้งที่ตัวเองไม่ได้ทานข้าวทานน้ำมาสองวันเต็มนะคะ

แต่เป้ยก็เคารพในการตัดสินใจของเขา
ทั้งที่กลัวว่าระหว่างทางเขาจะเป็นลมไปนะ
เป้ยเชื่อว่านี่คือสิ่งที่บ้านนี้คอยบอก
แล้วก็คอยสอนโปรดตั้งแต่ยังเดินไม่ได้
ก็คือในเรื่องของการแบ่งปันและการมีน้ำใจ
โปรดเป็นเด็กที่ไม่เคยแย่งของเล่นใครเลย
แต่ยังแบ่งให้เพื่อนเล่นของเล่นของเขาด้วย

และอยากให้โปรดเป็นเด็กดีมีน้ำใจแบบนี้ตลอดไปนะคะแน่นอนคุณ
ผู้ชมค่ะเหล่าฟอลลอเวอร์ก็เข้ามาติดตามกดไล
แล้วก็ชื่นชมในความน่ารักของน้องโปรดกันนะคะ
คุณครอบครัวนี้เขาสอนให้ลูกรู้จักการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็แบ่งปันถึงแม้ว่าเขาจะมีมากมายข
นาดไหนก็ตามใช่ขนาดตัวเองเนี่ยป่วยอยู่นะไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำเลยนะคะ
เป็นอีกหนึ่งซุปตาตัวจิ๋วนะคะที่หลายๆคนเนี่ยเทใจให้หมดใจ เป็นกำลังใจให้น้องโปรดหายไวๆนะคะสู้ๆค่ะ

อยากเรียนอยากเล่นอะไรทำเลยเต็มที่นะคะ